ย้อนไปอีกทีฮะสรุปคดีย่าตีหลานฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยตกลงแล้วหลานผิดนิดหน่อยเอง
แต่ไปมาเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาเหม็นหน้ากันอยู่แล้วฮะ
ฉุดกระชากลากถูฟาดตบบีบคอเอาเข่าทับอีกต่างหาก
ฮะเหตุการณ์นี้ย่า
ย่าทำร้ายน้องต้าน้องต้าเนี่ยแปดขวบเองน้องต้าร้องลั่นอำเภอเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นท่านทราบแล้วล่ะอธิบายอีกที
สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาในพื้นที่ตำบลหนองงูเหลือม
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมแล้วอย่าไปโกรธคนที่เขาถ่ายคลิปนะ
พากเสียงไปเนี่ยเรื่องของเรื่องคือ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งคนชรา

เสียงดังเนี่ยถ้าจะตีเด็กมาตีฉัน

ตีจริง ด้วย ตี จริงเลยแล้วฟาดเลย
คือเกือบจะฟาดไปโดนคนถ่ายคลิป
คนถ่ายคลิปเป็นลูกฮะเป็นลูกคอยถ่ายคลิปให้

น่าเห็นใจน้องต้าที่สุดแล้ว

นี่ทำไมญาติใจโหดร้ายขนาดนี้ฮะ

ใช้คำว่าโคตรในใจเครียดมาก
อยากกอดหลานสักครั้งอยากขอโทษหลาน

ที่หลานดื้อไม่ฟังจะไปเล่นอะไร

พอน้องสาวมาเนี่ยโอ้โหวิ่งแจ้นไปเลย
อันนี้เลยโกรธฮะแต่นั่น เรื่องเดียวครับ ค่ะ

น้องเนี่ยพยายามยั่วโมโหย่า
เป็นพี่น้องกันพยายามยั่วโมโหย่าเป็นพี่น้องกันนะพยายามยั่วโมโหย่า

ปรี๊ดมันแตกขึ้นมา ฟังย่าฮะ ค่ะ เราไม่สบายเราไม่ได้กินข้าวมา วันนึงแล้วอะ เครียดไหมคะ เครียดมากเลย เราก็เลยไม่มีแรงทุกขนาดแล้วอะเรา
ก็เอาร่านกดลงไปอย่างเงี้ยแต่ยอมรับว่าเรา
ตบปากร่านเราก็ถามร่านเราว่าทำไม ต้องก้าวร้าว

แต่เขาไม่ถ่ายในสิ่งที่ดี
เขาไม่ถ่ายไงคะ เขาถ่าย

ตีเราเราโมโหตรงนี้ไง อืม

เรื่องปัญหากันอยู่แล้วแต่ก่อนหน้านั้นย่าก็ตีหลานอย่างนี้

รับว่าเคยมีเรื่องมีปากเสียงกัน
แล้วก็ตัดพี่ตัดน้องกันไปแล้วอันนั้นส่วนหนึ่ง
แต่อีกส่วนสำคัญคือย่าชอบตีหลานเนี่ย
ทารุณกรรมแบบนี้เป็นประจำเดี๋ยวฟังจากคุณธม
คุณธมก็คือคนที่พยายามจะไปรับหลานไปเที่ยวบ้านตัวเองนะฮะ
แล้วก็กลายเป็นต้นเหตุปมปัญหา
ที่ทำให้ย่ากับหลานเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงเดี๋ยวฟังเสียงคุณธมฮะ
ตีได้เพราะโทษอะ ตีมันไม่ใช่คนคนเราตีที
มารับตัวน้องต้าไปดูแลเป็นการเบื้องต้นแล้ว
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดเดียวกันนี่แหละ
เรื่องของเรื่องคือพ่อของน้องต้าเนี่ยติดคุกอยู่
ยายพยายามจะมาหาหลายต่อหลายครั้งแล้วไม่เคยได้หาเลย
กีดกันตลอดยายจึงจำเป็นต้องแอบไปเจอน้องต้า
ที่โรงเรียนที่ผ่านมาเจอกีดกันแบบนี้นะครับ

น้องต้าเหมือนสภาพจิตใจเนี่ยยังเขาเป็นเด็กล่าเริง
ยังคงร่าเริงแจ่มใสแต่ดูสภาพตัวสิ
ร่างกายเนี่ยมีบาดแผลตลอดตัวเลยนะฮะ
หลังจากนี้ยายยืนยันจะไม่ให้น้องต้ากลับไปเจอ
หรือกลับไปหาย่าอีกแล้วฮะ